เอาล่ะแต่ว่าเรื่องของผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ไทยจะเจอกับอีเหนาอินโดนีเซียเนี่ยนะคะ
เรายังไม่รู้ผลว่าใครแพ้ใครชนะจนกว่าจะจบเกม
แต่เนี่ยคุณผู้ชมยังไม่เกมเลยดิฉันดูว่าน่าจะเป็นภูมิแพ้แล้วนะ
แพ้ภูมิตัวเองเหมือนโรคพุ่มพวงอะคุณ
แล้วจะบอกว่าคือไม่ต้องมีใครมาทำร้ายทำร้ายตัวเองค่ะ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้นอกจากตัวเธอทำร้ายตัวเธอเอง
รัฐบาลเป้าใหญ่สองเป้านอกจากตัวนายกรัฐมนตรีที่นำคณะรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณตนไม่ครบ
อันนี้เป้าใหญ่เลยนะเป้าใหญ่แปลว่าคุณเคลื่อนตัวไปไหนก็กลายเป็นว่ายิงโดนทุกจุด
ส่วนเป้าใหญ่คนที่สองรัฐมนตรีที่อยู่ในคอรมอชุดนี้ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
เหมือนจะจบแต่ไม่จบจบไม่สนิทค่ะ

เพราะว่าตอนที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยสื่อก็มีการตั้งคำถามกันเยอะนะคะว่า
คุณสมบัติของร้อยเอกผู้กองธรรมนัฐเหมาะสมหรือไม่อย่างไร

เคยไปต้องคดีที่ออสเตรเลีย
ผัวพันกับเรื่องของยาเสพติด
คิดว่าจะจบแล้วเพราะว่าการันตีมาเองเลยค่ะ

บอกว่าการตัดสินของสารออสเตรเลียครั้งนั้น
ไม่มีผลต่อคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา

แต่เมื่อวานตอนเช้าทุกคนเช็คข่าวกันให้วุ่นเลยค่ะ
หลังจากที่สื่อของออสเตรเลียหนังสือพิมพ์
มีการพาดหัวน่ากลัวมากคุณคะ
จากอาทยากรสู่รัฐมนตรี
บางคนก็แปลว่าจากคนบาปสู่การเป็นรัฐมนตรี
นักข่าวสองคนที่เป็นคนเขียนสกรูปชิ้นนี้ก็คือ
เป็นคนเขียนสกรูปชิ้นนี้นะคะ
คือนักร้อยเอกธรรมนัฐก็ตั้งคำถามแล้วว่าจะมาฟื้นฝอยหาตะเข็บอะไรกันอีกนะคะ
วันนี้นักข่าวของเราก็เลยตามไปที่คอรมอ
เขามีการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตามไปเลยค่ะไปถามเรื่องนี้แหละ
คือให้สัมภาษณ์ลักษณะคือการแถลงข่าวไกลนั่นแหละ
นาทีรู้เรื่องเจ็ดนาทีว่าอะไรบ้าง
ประเด็นลิสต์ให้เป็นอย่างนี้ค่ะ
ปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ผู้บงการในคดีลักลอบขนยาเสพติดเข้าออสเตรเลีย
เพราะว่าเมื่อวานนี้สื่อของออสเตรเลีย
สำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์สองหัวฉบับใหญ่
เผยแพร่เรื่องของคำให้การของร้อยเอกธรรมนัฐต่อตำรวจ
กับคำพิพากษาของสารออสเตรเลีย
คือถ้าเกิดว่าใครไปไล่อ่านเนี่ยนะ
ละเอียดมากละเอียดจริง
ผมเนี่ยพลอยฟ้าพลอยฝนไปกับเขา
เพราะว่าปีสามหกผมเดินทางไปเที่ยวซิดนี่
แล้วปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มตัวนักค้ายาเสพติด
ณวันนั้นผมอยู่ด้วยผมก็เลยตกกระดายพลอยโจรเป็นความซวยของผมเอง
ตอนนั้นให้ข่าวแบบนี้แล้วโดนสารออสเตรเลียค่ะ
แจ้งข้อกล่าวหาคือรู้เห็นการขนยาแต่ไม่แจ้งตำรวจ
อันนี้เป็นความผิดระหุโทษสารให้ความผิดแบบนี้นะคะ
แต่ว่าข้อหานี้สารบ้านเราไม่มีนะคะเป็นความผิดละหุโทษ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาตอนนั้นเดือนกรกฎาคมมีการชี้แจงสื่อแบบนี้
แล้วก็บอกนะคะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผมไม่ได้โดนขังคุกในฐานะเป็นผู้ต้องหา
แต่สารออสเตรเลียกันผมไว้ในฐานะพยานและถูกกักตัวไม่ใช่กักขังนะ
ถูกกักตัวในฐานะพยาน แปด เดือนเท่านั้น แต่สื่อของออสเตรเลียเมื่อวันตีข่าวบอกว่า
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาตกเป็นผู้ต้องหาสมคบคิดนำเข้าและครอบครองเฮโรอีนในออสเตรเลีย
เป็นคดีใหญ่นะ เป็นผู้ต้องหาเต็มตัวเลย คือเป็นผู้ต้องหาเลย
แล้วก็ถูกจำคุกไปแล้วด้วยตั้งแต่ปีสามหกถึงปีสี่สิบที่ออสเตรเลีย
หลังจากนั้นปีสี่สิบก็โดนในประเทศกลับประเทศ
ตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่อยู่ออสเตรเลียโดนจำคุกเนี่ย
ยศเป็นร้อยตรีอยู่เลยนะร้อยตรีตอนนั้นไม่ได้ชื่อธรรมนัฐด้วย
ร้อยตรีมณัฐโบกพรมบางคนก็อ่านว่าโพพรมนะคะ
ชื่อเป็นภาษาอังกฤษดิฉันก็ไม่แน่ใจนะคะ
คือตอนนั้นหลังจากที่เสร็จสิ้นปุ๊บถูกจำคุกสี่ปี
ก็เดินทางกลับมาประเทศไทยมารับราชการต่อจากร้อยตรี
ร้อยโทแล้วก็เป็นร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เราถามร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องอดีต
จะไม่ตอบคำถามและจะไม่ตอบโต้แต่ถ้าเกิดว่าใครไปพูดถึงเรื่องนี้อีก
จะฟ้องทุกคนร้อยเอกธรรมนัฐขาที่ฉันเป็นสื่อขออนุญาตจริง
ต้องรายงานข่าวตามข้อเท็จจริงอย่าฟ้องนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกต่อบอกว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
แต่ว่าคนในประเทศนี่แหละ คุณคนในประเทศนี่แหละ ค่ะ
เป็นตัวบงการเป็นคนเขียนข่าวแล้วก็ส่งไปให้สื่อต่างประเทศ
ต้องการดิสเครดิตผมร้อยเอกธรรมนัฐใช้คำว่าสื่ออวตาร
เพราะอะไรทำไมต้องมาดิสเครดิตผมเพราะคนที่บงการเนี่ย
เห็นว่าผมเนี่ยนะเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่จะนำเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจของรัฐบาล
นี่ไงนี่ไงก็เลยต้องทำลายทำร้ายร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะคะ
ทีนี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็ถามต่อไม่ฉะนั้นแล้ว
จู่สื่อต่างประเทศเขาจะมาพาดหัวฉบับเบอร์เริ่มโจมตีผมทำไม
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผมจะฟ้องทั้งแพ่งและอาญา
ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
นักข่าวของเราก็ถามกันต่อว่าเอ๊ะอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
ต้องลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า ยืนยันเลยว่าผมจะไม่ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี นั่นสิ
เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นไม่กระทบต่อภาพลักษณ์คอรมอ
เชิญฟังเสียงร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ผมว่าหากข้องใจนี่เปิดหน้ามาชกกันเลยดีกว่า ไม่ต้องไปอีแอบอย่างนี้นะครับ
ผมไม่ได้มาท้าชกหมายถึงว่าเอามาเอามาพูดกันดีกว่า เอาแต่เรื่องอดีตมาพูด
เราอยากจะจมอยู่กับอดีตหรือจะอยู่กับอนาคตล่ะครับ

จำอะไรลูกผู้ชายอย่างผมนะฮะอยู่บนโลกความเป็นจริง นะครับ
ลูกผู้ชายอย่างผมอยู่บนโลกความเป็นจริง
ถ้าเกิดว่าจะให้จริงก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พิสูจน์

ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ
ฝ่ายค้านเขาด่าหน้ากันออกมาเลยค่ะ
เรียงกันตุ๊บออกมาเลยนะ
ฝ่ายค้านออกมาเรียกร้องให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาเนี่ย
ลาออกจากการเป็นรัฐมนตรี
โดยเฉพาะคุณอดีศรเพียงเกตโคศกผู้นำฝ่ายค้าน
ระบุบอกว่าอย่าเอาคนเลี้ยงลิง
คุณจำได้ไหม อย่าเอาคนเลี้ยงลิงก็คือลักษณะคือร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย กรณีคนเลี้ยงลิง
ลักษณะคือเปรียบเปลยว่าพักเล็กพักน้อยพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
เป็นลิงแล้วเขาก็ให้กล้วยลิงกินอะไรประมาณนี้
เขาเนี่ยเป็นคนเลี้ยงลิง ถ้าลิงหิวต้องเอากล้วยให้กินก่อน เออเป็นคนเลี้ยงลิง
นั่นสิล่าสุดนายอดีศรเพียงเกตบอกว่า
อย่าเอาคนเลี้ยงลิงมาเป็นรัฐมนตรีให้ตัวเองต้องลำบาก
เพราะว่ากระทบกับภาคลักษณ์รัฐบาลอย่างแน่นอน
เอาไปนะเอาไปเอามาอาจจะลามไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วย
ส่วนวันนี้อีกหนึ่งคนที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็คือพลตำรวจตรีสุพิสารพักดีนรุนาศสสพักอนาคตใหม่
ที่เห็นว่าร้อยเอกธรรมนัฐหรือว่าผู้กองธรรมนัฐ
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยนะ คุณบอกว่าคุณจะฟ้องสื่อออสเตรเลียใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าคุณจะฟ้องสื่อออสเตรเลียที่เอาข่าวนี้มาเผยแพร่
ทำให้คุณเนี่ยเสียเครดิตคุณก็ควรที่จะเอาเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้อง
มายืนยันเอามายืนยันกันเลยก่อนที่จะนำไปเผยแพร่
เมื่อวานนี้คุณพิชัยนริปชพันธ์นริปธภัณฑ์อดีตรัฐมนตรี
การกระทรวงพลังงานในยุคคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกเลยนะคะบอกว่าฟ้องเลย
อยากให้ฟ้องอยากให้ฟ้องสื่อออสเตรเลียนะคะ
อีกคนหนึ่งวันนี้ที่ออกมาด้วยก็คือคุณสุพศอาวาส
โศกภักดิ์ประชาชาติบอกว่าขอให้เปิดเผย
ชื่อฝ่ายตรงข้ามที่คุณมณัฐบอกว่าเป็นกลุ่มเก่า
เป็นกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนเขียนข่าว
แล้วก็เอาข่าวนี้ไปให้ข้อมูลกับสื่อออสเตรเลีย
เปิดออกมาเลยว่ากลุ่มเก่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยใคร
เพื่อจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ทีนี้วันนี้คุณค่ะแม่ทัพของรัฐบาล
เราก็ต้องถามเรื่องนี้นะคะในฐานะที่
ร้อยเอกธรรมนัฐก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน
ถามพลเอกประยุทธ์จันโอชารัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมและนายกรัฐมนตรี
คือบอกว่าเบื่อเบื่อมากเลย

ตอนนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันไปหมดแล้วเนี่ยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
ทุกรัฐบาลถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดู

ย้อนกลับไปดูทุกรัฐบาลมีตำหนิ
ก่อนที่ทุกคนจะเข้ารับตำแหน่ง
ก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติอย่างละเอียดแล้ว
หากพบว่าคุณผู้ชมช่วยดอกจันทร์ไว้นะคะ

หากพบว่ามีความผิดจริง

แปลว่าถ้าสมมุติว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาผิดจริง
ขาดคุณสมบัติจริงหลุดจากความเป็นรัฐมนตรี
ฟังเสียงนายกค่ะ การที่เข้ามาวันนี้ก็เข้ามามีการตรวจสอบคุณสมบัติกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะผิดจะอะไรต่างมันก็ก็มีผลย้อนหลังไปทุกเรื่องแหละคดีที่มันค้าง
คาอยู่นะ ไอ้คนที่พูดเนี่ยไปย้อนกลับหรือรัฐบาลที่ผ่านมา มีปัญหาบ้างหรือเปล่าก็มีทุกคนนั่นแหละถึงเวลานั้นก็อ้างแบบที่ผมอ้างนี่แหละ นะพอถึงเวลาเขาตัดสินมาผิดก็บอกไม่เป็นธรรมเขาอีกแต่ผมไม่เคยทำอย่างนั้น คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไป
ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลตอนนี้เป็นโรคพุ่มพวงแพ้ภูมิตัวเองหรือเปล่านะคะ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับตัวทำตัวของเธอเอง
เพราะว่าล่าสุดค่ะอีกแล้วยังไม่จบค่ะสั่นคลอนอีกแล้วนะคะ
เสถียรภาพความมั่นคงของรัฐบาล
เพราะว่ามีท่าทีจากพักเล็กพักร่วมรัฐบาลอย่างพักประชาธรรมไทยบอกว่า
ที่ประชุมพักมีมติอันนี้มติเลยนะคะ
ถอนตัวจากการเป็นพักร่วมรัฐบาล
และจะไม่รับตำแหน่งใดจากฝ่ายบริหาร
เพื่อรักษาเกียรติศักดิ์ศรีชื่อเสียง
เพราะการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัฐ
ที่เปรียบพักร่วมรัฐบาลพักเล็ก

แม้ว่าผู้กองธรรมนัฐแกจะออกมาขอโทษขอโพยไปแล้ว
แต่พักเล็กเขาบอกว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีอะอ่า
นี่มันทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งหัวหน้าพัก
กรรมการบริหารพักและสมาชิกพัก
เพราะฉะนั้นเราเลิกกันเถอะ
และในช่วงของการแถลงข่าวของพัก
ที่ออกไปล่าสุดก็คือพรรคประชาธรรมไทยเนี่ยนะคะ
เขามีกล้วยด้วยนะเขาเอากล้วยมาตั้งบนโต๊ะด้วยนะคุณเอาสิ
คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องสื่อของออสเตรเลีย
ล่าสุด บี บี ซี ไทยนะคะติดต่อไปที่สื่อของออสเตรเลียที่มีการตีแผ่ข่าวเรื่องนี้
ก็บอกว่าจริงแล้วก่อนที่สื่อจะเอาอะไรมาออกมาตีพิมพ์
เขาตรวจสอบแล้วตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นยืนยันเรื่องของความถูกต้องจ้ะ
ยาวหน่อยนะ แต่เป็นวิกฤตของ รัฐบาลจริงๆนะคะเป็นเป็นข่าวฮอตประจำวันนี้เลยนะคะส่วน ค่ะ เออ